ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เอาละครับคุณผู้ชมครับและที่บอกกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
แจกให้คุณผู้ชมเนี่ยฮะสิบรางวัลรางวัลละสองที่นั่งนะครับ
ให้ได้บินไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดปีนี่นะฮะ
เมื่อต้นรายการเราได้มอบให้กับคุณเก่ง
ไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดปีมโรงใช่ไหมฮะ
ต้องไปไหว้ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
ถูกต้องนะครับนอกจากพระธาตุประจำปีมโรงแล้วนะครับ
ก็ยังมีพระธาตุประจำปีเกิดอีกสิบเอ็ดองค์ตามปีนักศัตริย์นะครับ
เริ่มจากปีชวดนะครับคือวัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ท่านที่เกิดปีฉลูครับควรจะไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางฮะ
ปีขานนะครับที่วัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่
ส่วนปีเถาะครับวัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดน่านฮะ
ต้องไปไหว้ที่เจดีโพธิบลังเนี่ยนะครับที่พุทธคยาประเทศอินเดีย
แต่คุณผู้ชมสามารถไปไหว้เจดีพระศรีมหาโพธิพุทธคยานะครับ
ที่วัดโพธารามหาวิหารหรือว่าวัดเจ็ดยอดที่จังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ
ส่วนท่านที่เกิดปีมาเมียตัวมะดำด้วย
ปกติเราก็จะต้องไปไห้กันถึงชเวดากองประเทศพม่า
แต่วันนี้ท่านสามารถไปไหว้เจดีชเวดากองจำลองที่วัดพระบรมธาตุจังหวัดตากได้แล้วฮะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ปีมะแม่นะครับก็พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ไปได้เลยครับ
ส่วนท่านที่เกิดปีวอกครับท่านจะต้องไปไหว้พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมฮะ
ปีรกานะฮะปีนี้เลยนะครับปีไก่ย่างหรือไก่ไฟเนี่ยนะครับ
ก็สามารถไปได้นะครับที่พระธาตุหริพุนชัยจังหวัดลำพูนนะครับ
ส่วนท่านที่เกิดปีจอครับตามความเชื่อเดิมจะต้องไปไหว้พระเกศแก้วบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ซึ่งคุณคงจะไปยาก ยังไม่ไปเนาะอุ้ยผมยังไม่ไป คุณจะไปเลยไหมล่ะ
ยังแต่ทุกวันนี้ท่านที่เกิดปีจอเนี่ยสามารถไปไหว้พระธาตุเกรดแก้วจุรามณี
ที่วัดเกรดการามจังหวัดเชียงใหม่แทนก็ได้แล้วนะฮะ
ครับผมนะฮะปีกุลเนี่ยนะครับก็ไปได้นะครับที่วัดพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงราย
ครับสำหรับกติการ่วมสนุกง่ายมากคุณเก่งเล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่เขาไปแข่งขัน
เข้ามาทำรังอยู่ในบ้านของเขา แค่ตอบคำถามว่าสัตว์ชนิดนั้นคืออะไร ครับผม
ส่งคำตอบได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฮะจนถึงเที่ยงวันของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหรือถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้นั่นแหละ
โดยผู้โชคดีคือผู้ที่ตอบถูกสิบท่านแรก
และสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของดีทีเด็ดอะไรอย่าลืมนะฮะส่งมาร่วมมูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง สี่ทุ่มตรงใน

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ